ร้านชาบูเจ้าดังทำบุญประจำปี
แล้วก็นิมนต์พระมาฉันเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็เลยทำบุญบูชาด้วยอะไรรู้ไหมคุณก็ชาบูนั่นแหละ
เออคุณผู้ชมเห็นแล้วหิวเป็นยังไงให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
นี่ฮะเห็นแล้วหิวเราจะหิวไม่ได้นะ เดี๋ยวบ้า
เดี๋ยวบาปนะถ้าเราเห็นแล้วหิวเนี่ยแสดงว่าเราจะไปแย่งพระนะ
คือเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงแย่งพระไงแต่เห็นชาบูแล้วอยากกินนะ
นึกว่าเดี๋ยวจะไปแย่งพระพระท่านก็จะฉันเป็นชาบูเป็นหม้อไฟแบบนี้นะคุณนะ
โอ้โหนี่ก็เป็นมิติใหม่ของการถวายเพลให้แก่พระเหมือนกันนะครับ
เป็นคลิปของร้านชาบูชื่อว่าเพลินพุงนะฮะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็นำชาบูมาเลี้ยงพระในการทำบุญร้านประจำปีจะให้เลี้ยงอะไรล่ะคุณ
ก็ร้านชาบูก็ต้องเลี้ยงชาบู เขาบอกเพื่อความเป็นสิริมงคล
และจะได้ยอดขายขายดิบขายดีชาบูจะได้ยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองนะฮะ
ที่ผ่านมาที่ร้านก็เจอโควิดทำเอาร้านแย่ไปพักใหญ่เหมือนกันนะครับ
เจ้าของร้านฝากบอกด้วยนะครับบอกว่าให้พระท่านฉันชาบูไม่ผิดวินัยสงฆ์หรอก
เพราะทางร้านจะถวายรูปละหม้อเลยไม่ได้ให้พระมานั่งฉันรวมกันแบบหม้อเดียว
แล้วก็ใส่เครื่องชาบูต้มให้สุกซะก่อนแล้วจึงถวายให้ฉัน
ไม่ใช่เอาเนื้อสดมาให้พระท่านคีบต้มลงน้ำอีกทีนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าไม่ลืมจะถวายน้ำจิ้มรสแซ่บพร้อมพริกกระเทียมให้หลวงพี่ให้หลวงพ่อ
ฉันตามอัธยาศัยด้วยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าก็เป็นการป้องกันโควิดด้วย
หม้อใครหม้อมันนะครับแล้วก็ที่ร้านเมื่อกี้เห็นบรรยากาศของเขาไหม ค่ะ
เขาบอกเขาอยากให้กลับมาเป็นบรรยากาศแบบคนเยอะแบบเมื่อกี้อีก
เพราะโควิดเขาก็กระทบหนักเหมือนกัน